อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงนี้
พุษา พุษานมสดหรือเปล่า

ลูกมันใหญ่ยังกับลูกแอปเปิ้ลเขียว
มันกรอบมากนะดิฉันชอบทานนะ

เขาบอกว่าเขาเลี้ยงด้วยนมสดใช่ไหม
นี่แหละที่จังหวัดนครสวรรค์ครับน้องใบตองครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดกับเทือกเขาและอุทยานแห่งชาติแม่วงเนี่ย
โอ้โหมีการทำไร่ทำสวนผลไม้หลากหลายชนิด
โดยเฉพาะสวนผลไม้พุษานมสดนะครับ
ที่ได้รับความนิยมจากประชาชนในพื้นที่
เนื่องจากช่วงนี้พุษานมสดให้ผลผลิตออกมาเยอะ
แล้วก็มีผลขนาดใหญ่ตามภาพเลยครับ

ประมาณนั้นเลยเขาบอกว่ามีรสชาติที่อร่อยหวานกรอบเนื้อแน่นอีกด้วยนะครับ
แล้วก็มีกลิ่นของนมสดนั่นคือที่มาของชื่อ
ลองฟังเสียงของเจ้าของสวนดูว่าปลูกแล้วเป็นอย่างไรครับ
ถ้าเป็นกรณีช่วงปีใหม่ก็จะจองกันเยอะหน่อย
คือหน่วยงานที่เข้ามาซื้อของผมส่วนมากจะเป็นข้าราชการ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
แล้วทำไมเขาถึง อ่า พุทรานมสดนี้ทำไมเราถึงได้รับความนิยมอะครับ
ผมก็บอกบอกได้ว่าสาเหตุที่เขานิยมเพราะว่ารสชาติมันอร่อยมันหวานมันกรอบ
แต่มันมีเอกลักษณ์ของมันตรงที่ว่าพุทรานมสดเนี่ยที่ที่สมัยก่อนตั้งแต่ทำสวนใหม่
เขาบอกว่าถ้าขาดนมสดอย่างเดียวจะไม่กรอบจะไม่หวานกรอบ ครับ
ก็เลยเน้นเรื่องเรื่องเรื่องเรื่องนมเป็นหลัก ถ้าใส่นมสดเข้าไปแล้วมันจะหวานมันจะกรอบ
คราวนี้ก็ ผู้ที่ได้รับประทานได้กินไปแล้วเนี่ยผู้บริโภคไปแล้วได้กินก็ติดใจปากต่อปากปากต่อปาก
ไปถึงบ้านข้าราชการเขาเอาไปฝากเขานี่ใครจะกลับบ้านก็เอามาฝากหน่อยเอามาฝากหน่อยมันเป็นในลักษณะอย่างนี้
ใครได้ลองทานแล้วติดอกติดใจและแถมยังต้องนำไปฝากคนที่บ้านด้วยนะ
ถูกต้องแล้วนะคะเพราะว่ามันอร่อยคุณซื้อกลับเป็นของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่ก็ได้เหมือนกัน
แล้วนอกจากนี้สวนแห่งนี้นะครับเขาเตรียมเปิดให้กับผู้ที่สนใจนะครับเดินทางไปเที่ยวชมกันได้เขาเรียกว่าเป็นการเปิดสวนให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้เดินทางเข้าไปเยี่ยมชมแล้วก็ได้ศึกษาวิธีการปลูกและได้เลือกซื้อกันถึงสวนเลยทีเดียว

ควรจะรีบไปหาซื้อกันนะครับในช่วงนี้
ผลผลิตที่ดีแถมราคาเนี่ยไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็
ใครที่สนใจอยากจะไปที่สวนนะ
ใบตองจดเลยหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวผมบอกให้นะครับ
โทรไปสอบถามที่หน่วยงานอบตในพื้นที่ของชาวบ้านได้นะ

แต่ถ้าจะโทรไปหาเจ้าของสวนเลย
เรื่องของการติดต่อซื้อขายก็ที่หมายเลขนี้นะครับ

หมายเลขโทรศัพท์นี้ก็โทรไปหาเจ้าของสวนเลยล่ะ

หรือว่าอยากจะซื้อพุษานมสดมาขายต่อ

พุษานมสดเนี่ยคือขายดิบขายดีมาก
เพราะว่าผลผลิตของเขาใหญ่เนื้อแน่น
แล้วก็แบบมีกลิ่นของนมจริง
คือมาวางเทียบกับลูกแอปเปิ้ลเขียว
ดูไม่ออกนะอันไหนเป็นแอปเปิ้ลอันไหนเป็นพุษา